ความอัจฉริยะของเต๋อนักประดิษฐ์
สร้างหุ่นยนต์ที่จะทำให้ทุกคนตกหลุมรัก

ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้